แล้วตอนนี้ก็จริงจะบอกว่ารู้จักเจ้าหญิงมากขึ้นก็

ของการ์ตูนที่มันอยู่ในทีวีในวีดีโอที่อะไรอย่างนี้ที่เขาเห็นมากกว่า
เพราะว่าคือเขาเห็นแต่ภาพพอมันออกมาเป็นตัว
คือเป็นว่ามันเป็นเสน่ห์แล้วก็พอมันเป็นแบบการแสดงบนแบบ
บนน้ำแข็งอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้สึกว่าเออพี่เขาเก่งนะ
เขากระโดดคือด้วยท่าด้วยอะไรอย่างงี้ด้วยแหละเพราะว่าถามจริงจริงอะ
เป็นว่าเบ้นก็เคยถามเขานะว่าเขาแบบสนุกไหมลูกสนุกค่ะ
แต่เขาก็อาจจะยังไม่เข้าใจว่าเขาแบบอะไรอะแต่เบนคิดว่าเขาได้เจอตัวจริงมากกว่า
ว่าตัวที่อยู่ในนั้นมันออกมาเออใช่ค่ะ
บ้านพี่เบนให้ให้ดูให้ชมขนาดไหนคะ
การ์ตูนจริงยังไม่ได้ให้ดูเยอะแต่ว่าให้ดูแบบนีโม่หนูให้ดูทอยสตอรี่อย่างนี้
ค่ะแต่ว่าถ้าเป็นเจ้าหญิงเจ้าชายเนี่ยแต่ยังไม่ได้ให้ดู
น้องอาจจะยังไม่อินถ้าถามว่าชอบเจ้าหญิงตัวไหนอาจจะเออ
มีงงนิดนึงใช่ ก็มาดูกันได้กับ
ค่ะก็ถ้าเกิดว่าใครเป็นแฟนอยู่แล้วนะคะ ก็มาดูได้เลย ทุกปีเขามีอะไรเด็ด ๆ มีอะไรที่แบบทำให้เด็ก ๆ ต้องตื่นเต้นตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะ
สำหรับคนที่ยังไม่เคยดูเลยก็อยากให้ลองตัดสินใจมาดู
เชื่อว่าเด็กทุกคนต้องชอบโดยเฉพาะเด็กผู้หญิงแต่ว่าจริงเด็กผู้ชายก็มีตัวการ์ตูนหลายตัวที่ที่ชอบได้เหมือนกันเนาะ
ก็ให้คุณพ่อคุณแม่ลองมาเปิดใจให้ลองดูแบบอะไรที่มันไม่ใช่อยู่ในทีวีบ้าง
ได้จับได้อะไรอย่างนี้ค่ะเด็กน่าจะชื่นชอบก็มาดูกันเยอะ
เยอะนะคะ ถามเรื่องภาวะหุ่นนิดนึงค่ะณตอนนี้จริงๆมันถึงมันเบาบางลงแหละแต่มันก็ยังเยอะอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เด็กๆกระทบขนาดไหนคะบ้านพี่เบน ตอนนี้เด็กป่วยคู่เลย
ไม่มีไข้ เราก็อาจจะไม่ได้

ร่างกายเขาไม่โอเคอะไรอย่างนี้ด้วยมั้งค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ทั้งพี่ทั้งน้องก็คือเป็นทั้งคู่เลย
มันก็ ฝุ่นแน่นอยู่ ใช่ ค่ะ ตื่นตื่นตัวกับเรื่องนี้ขนาดไหนคะพี่เบน

เพราะตอนนี้พอเขาป่วยเราก็ให้หยุด
โรงเรียนก็ไม่ได้ไปใช่ไหมเราก็รู้สึกว่า
คืออย่างผู้ใหญ่เองเราเองเรายังแสบคอเลยนะ
เดินออกจากบ้านเนี่ยเรารู้สึกนี่พี่ยังรู้สึกพี่แสบคอแสบจมูกอะไรอย่างเงี้ย
เราก็เลยคิดว่าถ้าเป็นเด็กน้อยเขาคง
เขาคงรู้สึกแต่เขาอาจจะอธิบายไม่ถูกว่า
เขารู้สึกยังไงหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ

ถ้ามันมีอะไรมาทำให้มันหายไปเร็วก็ดีเนาะ
ตอนนี้คือเครื่องกรองอากาศเต็มบ้านเลยอะค่ะ

แต่ว่าถ้าบางทีแบบอาจจะต้องเอาลูกไปเรียนหรืออะไรอย่างนี้
คือให้อยู่ในเนี่ยอย่างในที่สถานที่ปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะข้างนอกก็คงอาจจะแบบไม่ได้ออกไปอะ
จะถามว่ามันแบบมันหลีกเลี่ยงได้ไหมมันอาจจะยากนะ
สำหรับในการใช้ชีวิตประจำวันหรือการทำงานมันก็ยาก
แต่ว่าสำหรับเด็กน้อยอะค่ะคือถ้าโอเคให้หยุดเรียนจริง
แต่ว่าหยุดนานมันก็ไม่โอเคไหมมันก็มันก็ต้องไปเรียนอะเนาะ
แล้วก็อันนี้มันเป็นแบบปลายเหตุมากเลยอะ
แล้วเราก็ทำให้มันไม่ได้หยุดอยู่บ้านแล้วฝุ่นมันหายนึกออกป่ะ
ก็อาจจะต้องแบบรบกวนทุกคนช่วยกันอย่างเงี้ยแหละเราก็ไม่รู้ว่าควรจะทำยังไงได้บ้างเนาะ
เราก็ดูจากคนอื่นก็คือแบบอาจจะถ้าเราหยุดอยู่บ้าน
อาจจะไม่ได้พ่นมลภาวะมลพิษเพิ่มอะไรอย่างนี้เออก็อาจจะช่วยได้นิดหน่อย
แล้วก็วันนี้ยังคุยกับแม่อยู่เลยเพราะแม่คนจีนเนอะ
แม่จะต้องเผาอะไรสักอย่างไปแน่
ก็เลยบอกแม่ว่าแม่แม่เผาทองไปอย่างเดียวพอแล้วให้นางไปซื้อเอาเอง
เข้าใจป่ะเออเออเอาเงินไปแล้วก็เดี๋ยวอยากซื้อเสื้อผ้า
ไม่ต้องเผาเยอะแยะอย่างนี้ไงก็ช่วยช่วยกันลดมลภาวะนิดนึง

คิดว่าอากงอาม่าน่าจะเข้าใจได้ว่าเออเอาทองไปซื้อของเอาอะไรอย่างนี้
นี่มันเป็นสิ่งที่เราพูดกันตรงคือมันเป็นประเพณี
แต่ว่าอาจจะต้องแบบเผาน้อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอุ้มหน่อยเอา

ตัวขึ้นมาแล้วตัวจะกวนหรือเปล่าวะ

ขออยู่ด้วยนะคะ ขออยู่ด้วยใช่ไหมคะ วันนี้ไม่พูดเลยใน vlog พูดเยอะจังเลย
นี่ไม่พูด ชอบการ์ตูนตัวไหนไหมคะ ชอบใครคะ?
แน่ไม่พูดไปลงไปหาพ่อ ชอบใครคะ มิกกี้เมาส์ป่ะคะ โอ เค ชอบมิกกี้เมาส์ชอบใครอีก ชอบนีโม่ มิกกี้เมา ส์ แม่นีโม
มินนี่เมาส์โอเค มิกกี้เมาส์
นีโม่ไหม นีโม่โอเคค่ะ มีตัว
ดีไหมคะ Puffer fish.

ก่อนคุณแม่คุยแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บ
ให้พ่อพา
Daddy แป๊บนึงนะ แม่คุยธุระ
พาไปกินลูกอม โถ ค่ะค่ะ เราก็เป็นคนหนึ่งที่แบบใกล้ชิดพี่ ใช่
ใช่ ก็ส่งกำลังใจไปทางไอจีเรียบร้อยแล้ว

เบ้นเชื่อว่า พี่เขาก็

จริงตั้งแต่รอบแรกที่ตอนนู้นเราก็เคย
เยี่ยมแกอยู่เนอะแล้วก็เคยคุยกันอยู่เหมือนกันว่าตัวแกก็เครียดเหมือนกัน

พูดเลยว่าไม่ต้องกลัวพี่ถ้าถึง

เลยพี่ไม่หนีพี่ไม่อะไรอะไรอย่าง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

ว่าแกเต็มที่กับทุกครั้งทุกวันทุกข่าวที่แกอ่านอะไรอย่าง
ไม่ใช่ว่ามาถึงแล้วก็เอออ่านไป

แกมาตั้งตีสองตีสามอย่างนี้นึกออกปะคือ

มันไม่ได้ยากอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยอ่านตามสคริปต์ไงอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วมัน
ทำแค่นี้ไงเหมือนตอนที่รับบริจาค น้ำท่วมหรืออะไรก็แล้วแต่
คือเบนรู้สึกว่าแกทำจริงแล้วแกก็ลงพื้นที่จริง
ไปช่วยจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันก็เราเป็นเชื่อว่าไม่ใช่เบ้นคนเดียวนะ
ทุกคนเห็นความตั้งใจในการทำงานของแกอยู่แล้ว
แกเป็นคนแบบทุ่มเทขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออเราก็รู้สึกว่าเราเสียดายอะ
เสียดายบุคคลที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ
เป็นเป็นบุคคลสำคัญของวงการข่าวไปเลยอะเออเรารู้สึกว่าเออ
แต่เราเชื่อว่ายังไงวันหนึ่งไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
จะได้เห็นแกกลับมาอ่านข่าวแน่นอน ค่ะ พี่เบนเจอเขาบ่อยๆเครียดไหมครับ
ว่าเขาจะต้องมาคุมรายการมาดูรายการแม้จะไม่ได้อยู่ เบนซ์หรอ
จริงช่วงหลังเบ้นไม่ได้เจอแกเลยนะเพราะตัวเบ้นเนี่ยมันก็ไม่ได้เข้าไปอ่านเหมือนกัน
แล้วก็ไม่ได้มีโอกาสเจอแต่ว่าปีที่แล้วได้ไปทานข้าวกัน
ปีที่แล้วได้ไปกินข้าวกันแล้วก็ได้พูดคุยอะไรอย่างนี้ค่ะ
จริงจะถามว่าตอนนั้นแกเครียดไหมเนี่ยพูดตรงเลยนะความเครียดมีตลอด
แต่แกก็พยายามเฮฮาแหละ แกก็พยายามใช่แกก็แบบเป็นยังไงทุกคนคิดถึงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือ จะพูดว่ายังไงดีแกก็ไม่ได้ล่าเริงเป็นแบบว่า ไม่ได้มีเรื่องอะไรนึกออกใช่ไหม
แต่แกก็ยังเป็นห่วงพวกเราอยู่ว่าแบบถึงพี่ไม่อยู่ก็ตั้งใจทำงานกันนะอะไรอย่างนี้
ก็คือมาให้กำลังใจน้อง ใช่แกก็รู้สึกว่านั่นเป็นเรื่องส่วนตัวแกนะ งานก็ทุกคนก็ทำไป ก็คือก็ไม่อยากให้น้องๆเครียดไปด้วย
ไม่ต้องมากังวลเป็นเพื่อนแกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม ใช่เราก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจเพราะว่าต้องบอกว่าแบบ
ก็ได้ผูกพันกับเรื่องเล่าเช้านี้คือผูกพันกับพี่สรยุทธ์เยอะมากเหมือนกัน
คือตั้งแต่ตอนแต่งงานก็เออแกก็ยกที่ให้ในรายการประกาศไปเลยลูกอะไรอย่างนี้
มีลูกก็ไปประกาศตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยคือแกรู้แกก็เป็น เหมือนกับเป็นแบบเป็นพี่ชายที่แบบ
น่ารักมากที่แบบว่าให้โอกาสเราคอยบอกคอยสอนอะไรอย่างนี้ค่ะเราก็
คือพอเวลามันเป็นอย่างเงี้เนอะเราก็เครียดเหมือนกันนะคือเราก็รู้สึกว่าเออ
เข้าไปอยู่ในนั้นไม่รู้ว่าแกจะเป็นยังไงบ้างแกจะโอเคไหมอะไรอย่างนี้
แต่ก็เชื่อว่าด้วยความที่แกเป็นคนน่ารักแล้วก็ช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือคนอื่นอะไรอย่างนี้

แกแหละ เพราะหลายคนบอกว่าแป๊บเดียวเดี๋ยวพี่ยุ้ยก็กลับมาเหมือนกลับมาหน้าจอแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราคิด
เรามีความคิดหนึ่งความคิดนั้น
หกปีอะพุ่งตรงเราอยู่ข้างนอกไงแป๊บเดียว
คนอยู่ในนั้นวันหนึ่งก็โคตรนานเลยนะ มันไม่เหมือนกันหรอกคือ
คนมีทุกข์เวลามันอยู่ ชั่วโมงนึงมันก็นานนานไอ้สนุกมันแป๊บเดียวอยู่แล้วแหละ
แต่แค่ว่าคนอยู่ตรงนั้นมันก็เครียดไง
แต่เบนก็เชื่อว่าแกก็คงแบบคิดอะไรล่วงหน้าไว้บ้างแล้วแหละ
ว่าถ้าเข้าไปแล้วจะเป็นยังไงจะอยู่ได้ไหมหรืออะไรอย่างนี้
แต่ว่าอย่างน้อยเบ้นเชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่มันมีมาก่อนนั้นคือเรื่องการทำใจที่เบ้นพูด
จะตัดสินยังไงแกก็รับอยู่แล้วซึ่งแกก็เป็นเชื่อว่าแกก็ทำใจมาในในระดับนึงแล้วล่ะ
แต่ว่าถ้าไม่ติดมันก็ดีถูกไหมถ้าไม่ได้เข้าไปอยู่ในนั้นมันก็ดี
แต่ว่าในเมื่อมันจะต้องมันก็เป็นไปตามกระบวนการที่ถูกต้อง
ซึ่งก็เบ้นถือว่าแบบเป็นคนที่ก็น่าชื่นชมนะ ก็ยอมรับไปอะไรอย่างนี้
เออก็เป็นว่าอย่างน้อยทุกคนก็ชื่นชมแกล่ะ ว่าแกก็ทำตามกระบวนการที่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ย
มาตัดให้ใบบัว ประมาณสามสี่ครอบครัว
ไปถ่ายรูป
ไปถ่ายรูป